มาดูเรื่องของชายที่หลงเข้าไปในพื้นที่ป่านะฮะมีอีกแล้วนะครับ
แต่ทีนี้เนี่ยคนนี้เนี่ยเขาหายไปประมาณสองสัปดาห์แล้วนะครับ
วันนี้พบศพศพหนึ่งนะแต่ยังไม่ยืนยันว่าจะใช่หรือเปล่านะครับ
นี่ฮะผู้ชายที่หายไปนะครับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน
ฝ่ายปกครองแล้วก็หน่วยกู้ภัยสมาคมกู้ภัยลำปาง
พร้อมกับชาวบ้านนะครับเกือบร้อยคนเนี่ยครับ คือเขาหากันมาหลายวันแล้ว
วันนี้ก็ยังคงระดมกำลังปูพรมค้นหานายเสน่ห์เหล็กดี
อายุห้าสิบเอ็ดปีซึ่งนายเสน่ห์เข้าไปหาของป่าบนเขา
ห้วยกล้องแกล้งตั้งแต่คืนวันที่สิบสองมกราคมที่ผ่านมา
เข้าไปแล้วก็ไม่ออกมาอีกเลยนะครับ
นายเสน่ห์เนี่ยเป็นชาวบ้านหมู่เก้าตำบลทุ่งกว่าว
อำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางนะครับหายเข้าไปในคืนนั้นนะครับ
ไม่กลับมาชาวบ้านญาติญาติก็ออกตามหาก็ไม่พบตัว
จนต้องมาขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังกันหาอีกนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามไปยังนายสิงห์ทองสมพมิตร
ประหลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอแม่ปาน
บอกว่าว่าที่ร้อยตรีสมชายสิริชูทรัพย์
ในอำเภอเมืองปานลงพื้นที่ติดตามเรื่องนี้แล้ว
ติดตามมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีคำสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ร่วมกันค้นหานะครับปูพรมค้นหานายเสน่ห์
เบื้องต้นก็สามารถสแกนพื้นที่ไปได้กว่าสี่สิบตารางกิโลเมตร
อย่างวันนี้จัดกำลังออกเป็นห้าชุดมีชาวบ้านมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกือบสองร้อยคน
แต่อุปสรรคสำคัญในการค้นหาก็คือจุดดังกล่าวเป็นภูเขาสูงชัน
โดยได้ให้ทุกคนเนี่ยลงทะเบียนเข้าออกเอาไว้ด้วยนับจำนวนเอาไว้ด้วย
ไม่งั้นเดี๋ยวหายอีก ไม่ให้ใครตกค้างเข้าไปตอนเช้าออกมาตอนเย็นเนี่ยต้องครบนะครับ
แล้วเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมก็คือชาวบ้านในพื้นที่ร่วมใจกันในการออกค้นหานะ
แล้วยังช่วยกันบริจาคเงินเป็นค่าอาหารให้กับชุดค้นหาด้วยนะครับ
นางบัวแก้วเหล็กดีแม่ของนายเสน่ห์เอาบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็รูปถ่าย
แต่ก็ถ่ายมานานแล้วล่ะนะครับมาให้กับผู้สื่อข่าวดู
เนื่องจากที่บ้านก็ไม่มีรูปถ่ายของลูกในปัจจุบันที่อายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
บอกว่าลูกนำรถกระบะออกไปหาของป่ากับเพื่อนเมื่อคืนวันที่สิบสองมกราคม

ชาวบ้านกับญาติญาติก็ออกค้นหามาหลายวันแต่ไม่พบ
ก็เลยไปแจ้งผู้นำชุมชนผู้นำชุมชนประสานเจ้าหน้าที่
ช่วยกันค้นหาตอนนี้เป็นห่วงลูกมาก
ปรากฏว่าความคืบหน้าล่าสุดฮะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาประหลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองปานบอกว่า
ไปเจอศพผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะเปิดเผยรายละเอียดมากกว่านี้ได้
เดี๋ยวรอตรวจสอบอย่างละเอียดตามขั้นตอนก่อน
เท่าที่ทราบก็คือชุดค้นหาไปเจอศพผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งมีลักษณะคล้ายนายเสน่ห์นอนเสียชีวิตอยู่บนเขานะครับ
แต่ว่าคือตอนนี้ยังยืนยันตัวตนไม่ได้นะ
ว่าจะใช่นายเสน่ห์หรือเปล่านะครับ

เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็กำลังประชุมวางแผนกันอยู่
เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง

จากจุดพบศพอยู่กลางป่า

ต้องเดินเท้าเข้าไปก่อนหลายชั่วโมงด้วย
จุดที่พบศพอยู่ห่างจากหมู่บ้าน

ตอนนี้ชุดที่อยู่ข้างในเนี่ยเขาแจ้งว่าเขาเจอศพแล้ว
รออีกชุดหนึ่งเข้าไปชนะสูตรก่อนนะครับ